คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้บอกเลยว่าปลายปีนะคะหลายคนเนี่ยมีการเปลี่ยนดวงดวงเปลี่ยนนะคะมาเช็คกันหน่อยนะคะว่า
สามราศีไหนจะหมดเคราะห์หมดโศกสักทีค่ะกับนี่เลยนะคะ
หมอไก่พอพาทินีค่ะ จะมาบอกข่าวดีนะสามราศีต่อจากนี้จะหมดเวรหมดกรรมจ้ะ
ไล่เลียงลำดับตั้งแต่นะคะราศีเมถุนผู้ใหญ่จะกลับมาอุปถัมภ์ชีวิตเนี่ยสดใสรุ่งโรจน์
ราศีธนูค่ะที่เคยสะดุดนะคะจะกลับมาลุกขึ้นยืนอีกครั้ง
ถ้าจะขอให้ผู้ใหญ่ช่วยต้องรีบขอก่อนเดือนธันวาคมและปิดท้ายกันที่ราศีมีนค่ะ
ดวงดาวจะดีขึ้นหลังพฤศจิกายนได้โยกย้ายงานที่ชอบใจค่ะ
สำหรับชาวราศีเมทุนเนี่ยโอพระราหูย้ายออกไปแล้วนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหปัญหาเยอะตอนนี้ดวงดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็พวกอุปสรรคปัญหามันก็จะค่อยคลี่คลายไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
แถมมีดวงกับผู้ใหญ่อุปถัมภ์อีกด้วยสำหรับชาวราศีธนูนะคะ
โอ้โหช่วงที่ผ่านมาก็พอกับเมถุนเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าจะเมากว่านะแต่ก็เรียกได้ว่าโอ้โหก็สาหัสพอสมควร
ตอนนี้เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะเรียกได้ว่าดวงพลิกจากร้ายกลายเป็นดี
ผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนี่ยจะอยู่ถึงช่วงประมาณเดือนธันวาคม นะคะ
จะทำอะไรเนี่ยจะขอความช่วยเหลือจะขอความเมตตาจากผู้ใหญ่เนี่ย
ว่าต้องรีบรีบทำแล้วสำหรับชาวราศีมีนเนี่ย
ดวงมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการแบบว่าหมดเคราะห์หมดโศก
เดือนพฤศจิกายนเนี่ยเรียกได้ว่าทำอะไรก็ดีไปหมดเลย
อย่างเรื่องงานมีเกณฑ์โยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลง
แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานอีกด้วย

เคราะห์หมดโศกหนีพ้นเจ้ากรรมในเวรชอบจัง
สามราศีนี้ก็ยินดีด้วยจริงค่ะ
เคล็ดลับทำบุญเสริมดวงช่วงนี้เหมาะกับทุกราศี
นั่นก็คือถวายสังขทานสิคะคุณไถ่ชีวิตสัตว์ด้วย
แล้วก็นี่อีกหนึ่งสำคัญที่เขาไปทำกันบริจาคโลงศพจ้ะ
ง่ายเท่านี้นะคะชีวิตที่เคยเศร้าก็จะกลับมาสดใสอีกครั้งแน่นอนนะคะ
คุณผู้ชมทั้งถวายสังขทานถ่ายชีวิตแล้วก็บริจาคลงศพ
เขาฝึกให้เราเป็นผู้ให้นะเวลาให้เนี่ยก็จะได้สบายใจไงแบบนี้ค่ะ